แล้วยังไม่หมดเท่านี้ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่จะแนะนำก็คือกล้วยปิ้งไส้แตกไส้ทะลักสูตรชาววังด้วย

ถ้ากินเยอะก็ไส้แตก แต่ว่ากินแบบพอดิบพอดีแต่ที่เขาบอกว่าไส้แตกนี่เพราะว่าเป็นกล้วยปิ้งที่มันสอดไส้ข้างในครับ
อยู่ที่จังหวัดพยาวร้านนี้หากันไม่ยากเดี๋ยวจะบอกให้ว่าอยู่ตรงไหน
ชื่อร้านก่อนกล้วยปิ้งไส้แตกนะครับเป็นร้านขายกล้วยปิ้งสุดแนวเลยครับ
ตั้งอยู่ริมถนนสายดอกคำใต้จุ่นอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวครับ
มีจุดสังเกตนะอยู่ตรงข้ามกับร้านสะดวกซื้อสาขาเมืองดอกคำใต้นั่นเอง
หันไปเจอปุ๊บก็รู้ทันทีว่าร้านอยู่ตรงไหนนะครับ
คุณชายศเจ้าของร้านวัย สี่สิบสาม ปีเล่าว่าขายกล้วยปิ้งไส้แตกมาได้ หนึ่ง ปีแล้ว
ก็ได้สูตรมาจากคุณแม่ แล้วก็คุณแม่เองเนี่ยก็ได้สูตรชาววังมาจากเพื่อนอีกที
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เรียกว่ากล้วยปิ้งสอดไส้
แต่เมื่อย้ายมาอยู่ที่พยาวก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นกล้วยปิ้งไส้แตกเพื่อให้มันแหวกแนวถูกใจวัยรุ่นวัยโจ
เผือกไส้มันไส้มะพร้าวถั่วแดงเยอะแยะมาก เยอะมาก อ่า
เอาล่ะไปลองฟังเสียงเจ้าของร้านเขาพูดคุยโม้ถึงร้านของเขาหน่อย
คือทีแรกนะครับคุณแม่ได้ขายอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
คือแกได้สูตรมาจากเพื่อนแกที่อยู่ในวังนะครับ
ทีนี้ที่บ้านเนี่ยขายเมื่อยี่สิบปีก่อน
แต่ว่าตอนนี้คุณแม่ผมแก่แล้วก็เลยเลิกขาย
ผมเองก็ได้สูตรมาเป็นรุ่นที่สอง
ที่มาขายก็ย้ายมาอยู่พยาวก็เลยมาขายที่พยาว
ส่วนกรรมวิธีการทำ

เพราะว่าของเราจะไม่เหมือนกล้วยทับ ถ้า
ถ้าใช้กล้วยหามเนี่ยมันจะแข็ง

เคล็ดลับวิธีนะถ้าใช้กล้วยห่ามเกินไปมันจะแข็งให้
กล้วยที่ค่อนข้างจะสุกหน่อยนิ่มนิดนึง
ส่วนวิธีการทำกล้วยปิ้งไส้แตกก็เริ่มจากนำกล้วยปิ้งไปปิ้งไฟให้แห้ง ค่ะ
แล้วก็ทับให้แบนอย่างที่เห็นบีบอัดมันลงไป
จากนั้นผ่าครึ่งครับแล้วก็ใส่ไส้ต่างลงไปอย่างที่เห็นนะครับ
ก็มีไส้เผือกอะไรเนี่ย
ไส้มันมะพร้าวก็มีข้าวโพดก็มีถั่วแดงก็มีฟักทองก็มี

แต่ที่เด็ดที่สุดก็คือการราดด้วยน้ำกะทิสูตรเด็ดปิดท้ายความอร่อยนั่นเอง

ราคาไม่แพงด้วยนะคุณผู้ชมกล้วยปิ้งไส้แตกจะขายกล่องนึงเนี่ยมีสี่ลูก

ก็จะคิดราคากล่องละสามสิบบาทเท่านั้น
เพิ่มอีกห้าบาทให้เขา ถ้าข้ามจังหวัดผมว่าน่าจะเพิ่มอีกเยอะเลย
ดิฉันอยากโทรสั่งแล้วคุณชนะ

ผมว่าคนที่อยู่จังหวัดพยาวนะใกล้เคียงแถวนั้น
จดเบอร์ไว้หน่อยก็ดีเผื่อจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเลือกซื้อกัน
ก็คือหมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม แปด สาม เก้า เก้า นะครับ
ก็จดกันเอาไว้นะสำหรับชาวพยาวนะ
ถ้าอยากจะไปซื้อทานกันแล้วไม่มีเวลาจะออกไปซื้อก็โทรไปสั่งเขาได้
เดี๋ยวเขาจะส่งให้ถึงบ้านเลยทีเดียว
ไส้แตกจริงคนกินเนี่ย
ถ้ากินเยอะก็ต้องไส้แตกสิปะโถเอ้ย
ร้านนี้ก็กินได้แต่เช้าเพราะว่าเขาขายตั้งแต่เช้าแปดโมงเช้าไปจนถึงห้าโมงเย็นนะ

ใช่แล้ว โอ้โหถูกอกถูกใจได้กินของข้าวของหวานกันไปแล้วนะจ๊ะ